ต่อกันที่เหตุการณ์นี้ค่ะที่นครสวรรค์คุณผู้ชมค่ะ
ก็มีผู้ปกครองของวัยรุ่นคนหนึ่งนะคะไปร้องเรียนขอความเป็นธรรมค่ะ
บอกว่าถูกกำนันพาพวกเข้ามาทำร้ายร่างกายถึงในบ้าน
ขณะที่ทางฝ่ายกำนันเนี่ยเขาบอกเขาไปในพื้นที่ตรงนั้น
เพราะว่าต้องการไประงับเหตุวัยรุ่นทำร้ายร่างกายกันค่ะ
คุณผู้ชมค่ะคลิปนี้ค่ะก็ถูกส่งไปร้องเรียนที่เพจ
ของรายการดังนะคะบอกว่าถูกกำนันในพื้นที่อำเภอเมืองนครสวรรค์เนี่ย
พาพวกนับสิบคนมาทำร้ายถึงในบ้านพักเลยนะคะชายวัยรุ่นอายุสิบเจ็ดปี
เขาบอกว่าคนที่สวมเสื้อกล้ามเนี่ยค่ะก็คือกำนันที่เขาบอกว่าพาพวก
มาทำร้ายนี่แหละก็มานะคะบอกว่าจะมาระงับเหตุวัยรุ่นทะเลาะวิวาท
แต่กลับมาทำร้ายเขาทั้งทั้งที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องค่ะ รู้จักกันไหม ไม่ แค่ รู้จักว่าเขาเป็นคนนี้นะ ไม่ได้สนิทนะพี่แบบรู้จักกันอะ แต่ไม่ได้ว่าเอออยากจะถามว่าเขาเขาห้ามระงับเหตุจริงๆใช่ไหม แล้วที่ข่าวลงไปนะครับ เพจเพจหนึ่งนะเขาบอกว่าเขา
กำนันเหรอ คนที่มีเรื่องกับเราน่ะ กลุ่มในเพื่อนเขาครับมีคนเป็น
ขณะที่กำนันตำบลบ้านแก่งนะคะบอกว่าวันนั้นชาวบ้านมาแจ้งเขา
บอกมีวัยรุ่นทะเลาะวิวาดกันคว่างปลาขวดแตกกระจายเต็มพื้น
ก็เลยประสานกับตำรวจมาเพื่อระงับเหตุแล้วพอไปถึงเนี่ย
ก็พบว่าผู้ชายวัยรุ่นคนนั้นเป็นคู่กรณีกันกับอีกฝ่ายหนึ่ง
ก็เลยคุมตัวไว้กับที่ไม่ต้องการจะให้ไปทะเลาะวิวาดกัน
แต่ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้มีอาการเมาขัดขืนก็เลยไปตบหน้าเพื่อเรียกสตินะคะ
วัยรุ่นอีกคนนึงที่เป็นคู่กรณีกันเนี่ย
กลุ่มนั้นพาดพิงบอกว่าเป็นลูกเขาซึ่งจริงก็เป็นลูกของภรรยาเก่า
ก็คือลูกเลี้ยงนั่นแหละนะคะแล้วเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้เข้าข้างค่ะ